พาไปดูรถไฟท่าขนอนกันบ้าง
ไปแล้วนะคะเป็นรถไฟสายประวัติศาสตร์นะคะ
ซึ่งถือว่าเส้นทางนี้นะคะจะมีการขยายในอนาคต
เพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่างฝั่งอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน
ไปติดตามกันเลยนะคะสำหรับตอนที่สองของรถไฟสายนี้
กับคุณเนื้อแพร่พงสุวรรณค่ะ
รถไฟสายประวัติศาสตร์ท่าขนอน
หรือสายคิริรัตนิคมพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ผ่านร้อนผ่านฝนให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากว่า หกสิบ ปี
กับระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร
ผู้ใช้บริการก็มีทุกรุ่นทุกช่วงอายุคนมาจนถึงทุกวันนี้
การเดินทางด้วยรถไฟสายท่าขนอน
นอกจากจะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว
ยังสามารถกำหนดเวลาเดินทางได้แน่นอน
รวมถึงใช้เวลาน้อยกว่าการเดินทางด้วยรถโดยสาร
ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ต่างกันว่า
เส้นทางรถไฟสายนี้ควรถูกขยายไปยังพื้นที่อื่นด้วย
ให้พัฒนาแบบว่ามีหลาย หลายรอบอะค่ะ
ไม่มีรอบเดียวค่ะ
ก็คิดว่ามันก็ดีอะค่ะ
ช่วยให้เศรษฐกิจอะไรก็ดีขึ้น
คนสามารถมาขายของอะไรได้ที่สถานี
เขามีโครงการจะทำไปถึงภูเก็ตค่ะ
แม้ว่าโครงการเส้นทางรถไฟสายนี้

จะต้องเชื่อมต่อไปยังอำเภอท่านุ่นจังหวัดพังงา
และจะไปสิ้นสุดที่ชายฝั่งทะเลอันดามันจังหวัดภูเก็ต
รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเลยทีเดียว
แต่ปัจจุบันความยาวของโครงการก็ยังเท่าเดิม
ยังไม่มีการก่อสร้างเพิ่มต่อจากสถานีสุราธานีแต่อย่างใด
นายธนงสะสม สารวัตรงานเดินรถแขวงทุ่งสงกล่าวว่า
ที่ผ่านมามีการสำรวจเส้นทางมาโดยตลอด
เพื่อเตรียมปรับปรุงให้ไปถึงจังหวัดพังงา
และจังหวัดภูเก็ตในอนาคต
และขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังสำรวจข้อมูลผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ไปทางเข้าทางคีรัฐนิคมแล้วก็ต่อไปท่านุ่นพังงา
ถึงระยะอยู่นี้อยู่ระยะการ

จากสถานีสุราธานี พังงา ภูเก็ต
มีจุดเริ่มต้นจากสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ

และอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
จนเข้าสู่จังหวัดพังงา บริเวณอำเภอทับปุด
มุ่งหน้าสู่อำเภอตะกัวทุ่งแนวเส้นทางส่วนใหญ่
ยังใช้พื้นที่เขตทางเดินรถไฟเดิมของการรถไฟแห่งประเทศไทย
จนสิ้นสุดโครงการที่สถานีท่านุ่น ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา
โดยจะมีการพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นศูนย์อำนวยความสะดวก
เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ต
คาดว่าค่าใช้จ่ายในค่าลงทุนโครงการ
รวมค่าก่อสร้างทั้งสิ้น สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ส่วนอุปสรรคในการก่อสร้างโครงการขณะนี้
สารวัตรงานเดินรถแขวงทุ่งสงกล่าวว่า
เป็นเรื่องของการลงทุน เพราะต้องใช้งบประมาณในการลงทุนสูง
รวมทั้งต้องสำรวจด้านสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน
ซึ่งหากก่อสร้างจนสำเร็จตามแผน
นอกจากจะช่วยให้การคมนาคมสัญจรสะดวกมากขึ้นแล้ว
ยังจะส่งเสริมและพัฒนาวิถีท้องถิ่นด้านต่างรวมทั้งด้านเศรษฐกิจ
เพราะจะช่วยเชื่อมโยงสองฝั่งทะเล
นั่นก็คืออ่าวไทยและอันดามันเข้าด้วยกัน
เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน